ของอารมณ์นะคะ เวลาขับรถขับรา
เข้าใจแหละเนาะบางคนรีบแล้วบางทีเจอบางคนขับรถไม่สุภาพบ้าง
ขับรถไม่ถูกใจเราบ้างมันหงุดหงิดเป็นธรรมดา
แต่ว่าไม่อยากที่จะให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดลงไม้ลงมือกัน
ล่าสุดคลิปที่ถูกแชร์ลงในโลกออนไลน์ค่ะเป็นคลิปของชายหญิงทะเลาะกัน
เขาบอกว่าผู้หญิงขับรถไปเบียดเขาจนล้ม
ทีนี้พอเปิดกระจกมาจะพูดคุยก็กลายเป็นทะเลาะกันแทน
แล้วมีการทำร้ายร่างกายคือผู้ชายเนี่ยต่อยเข้าไปที่เบ้าตาของผู้หญิงด้วย
เรื่องนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมๆกันก่อนค่ะ
นี้เนี่ยเป็นคลิปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
แล้วตัวของผู้หญิงซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยที่เห็นโวยวายอยู่
คือลงไปโวยวายกับผู้ชายที่ต่อยเบ้าตาน้องสาวเขาค่ะ
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่จากสมาชิก เฟซบุ๊ก
ก็คือเป็นน้องสาวของผู้หญิงคนที่ถูกต่อยตานั่นแหละ
บอกว่าพี่สาวขับรถอยู่แล้วก็มีชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาข้าง
กล่าวหาว่าพี่สาวนั้นขับรถเบียด
พอพี่สาวเปิดกระจกไปขอโทษก็โดนด่ากลับมา

แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ชกมาที่ตาข้างซ้ายของตัวเอง

ทำให้พี่สาวเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เกิดเป็นคลิปนี้ก็คือลงไปทะเลาะด้วยเลยค่ะ
ตอนนี้สาวที่ถูกต่อยตาก็บอกว่าพักรักษาตัวอยู่
ตาข้างซ้ายเนี่ยมีอาการเลือดข้างในดวงตาแล้วก็มีรอยบวมเขียวค่ะ
ฝั่งพี่สาวเองก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วก็ระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
เรื่องรถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยผู้ชายเนี่ยโดนข้อหาไม่พกใบขับขี่
แต่ปรากฏว่าเรื่องทำร้ายร่างกายทางตำรวจไม่ดำเนินคดีให้ค่ะ
โดยให้เหตุผลบอกว่าบาดแผลนั้นไม่ร้ายแรงพ
โอ้โหใครฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าไม่ร้ายแรงได้ยังไงต่อยเข้าเบ้าตาขนาดนั้น
และแถมเจ้าตัวยังบอกว่าเลือดข้างอยู่ในตาด้วย
เรื่องนี้สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเราเลยรีบติดต่อไปยังร้อยตำรวจโทหญิงหนึ่งฤทัยภูเจริญ
รองสารวัตรสอบสวนสนวังทองหลางทันทีเลย
เรื่องนี้ร้อยตำรวจโทยิงหนึ่งฤทัยบอกนะคะว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลาประมาณบ่ายโมง
เกิดที่สามแยกทาวน์อินทาวน์ค่ะ
ร้อยเวรก็รับเรื่องมาว่าชายในคลิปวิดีโอเนี่ย
เขาบอกว่าเขาถูกรถยนต์เบียดล้ม
ส่วนฝ่ายหญิงเองก็ให้การยอมรับว่า

แต่ยืนยันว่าเธอไม่ได้ขับเบียดล้มแน่นอน

เรื่องต้นก็จำเป็นต้องรอพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก่อน
จะตัดสินได้ว่าสรุปแล้วเบียดหรือไม่เบียด

แต่ว่าประเด็นเรื่องของทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
หลังจากการสอบปากคำแล้วฝ่ายชายเองก็ยอมรับนะ
บอกว่าต่อยจริงต่อยตาผู้หญิงจริง
ก็เลยโดนข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วเรียบร้อย
รวมถึงมีการนัดฝ่ายชายมาที่ศาลวันนี้ด้วยนะคะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ข้อหาทำร้ายร่างกายก็โดนแล้ว
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวไปที่ศาลด้วย ค่ะ